จากประเด็นหน้าหนึ่งเรื่องการเมืองนะคะ เราขยับลงมาดูภาพใต้ประเด็นหน้าหนึ่งกันหน่อยนะคะมีภาพข่าว
ดูอย่างเดียวไม่พอปรบมือ ปรบมือ
หลายสำนักที่ได้รับรางวัลกันด้วย
เพราะว่างานนี้เนี่ยสมาคมนักข่าวอาธิกรรมแห่งประเทศไทย
ก็มอบรางวัลให้กับผู้สื่อข่าวช่างภาพ
ที่ถ่ายภาพยอดเยี่ยมทำข่าวยอดเยี่ยมตลอดปี สองพันห้าร้อย
ไทยรัฐเองก็คว้าไปหลายรางวัลทีเดียวนะคะ
ไล่เรียงกันหน่อยนะคะใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้าง
ข่าวโทรทัศน์ชุดสืบพยานแพะระนอง
ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลชนะเลิศ
ข่าวโทรทัศน์เชิงสืบสวนสอบสวน
จากสมาคมนักข่าวอัธยกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นข่าวที่ได้รับความสนใจของสังคม
ในกรณีที่ครอบครัวนายวิโรธสุวรรณี
จำเลยในคดีฆ่าอบตบังริ้นจังหวัดระนองปี สองพันห้าร้อย
ฟ้องกลับพลตำรวจตรีรณรงค์สายแก้วกับพวก

ซึ่งตำรวจจับนายวิโรธระบุว่าเป็นมือปืน
จนถูกสารดีกาพิพากษาประหารชีวิต
แต่ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ

นายวิโรธปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สังหาร
แล้วก็ยืนยันว่าวันเกิดเหตุ
นำคณะเดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัดค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตามเรื่องนี้โดยลงพื้นที่
พบพยานใหม่และนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นประเด็นที่ทางตำรวจเองเนี่ย
ถูกตรวจสอบการทำหน้าที่ด้วย
เป็นข่าวใหญ่ในช่วงนั้นนะอบตบางริ้นเนี่ยนะฮะ
ก็รับรางวัลชนะเลิศไปเลยนะคะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ก็มีนายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์
จำกัดมหาชนนายศิโรธมิ่งขวัญ
นายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
นายวรนันชัชวัลทิพากรศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
สาขาทัศนสินด้านภาพถ่ายพร้อมด้วยนายสุธินบัวตูม
อนุกรรมการด้านข่าวกรองปปช.
ร่วมกันจัดพิธีมอบรางวัลสุดยอดข่าวอาทยากรรมแห่งปี
และนักข่าวป้ายแดงแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ค่ะ
นายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
บอกว่ารางวัลนี้ได้มอบให้ผู้สื่อข่าว
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่นักข่าวอัธยกรรม
ที่ต้องทำงานหนักทำงานเสี่ยง
รวมถึงสร้างสรรค์สังคมในแง่มุมต่าง
ครั้งนี้ได้พิจารณาให้ข่าวสื่อพยานแพ้ระนอง
ของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีรับรางวัลชนะเลิศนี่แหละค่ะ
เพราะว่าการทำหน้าที่ถือว่าเสี่ยงภัย

รวมถึงการลงพื้นที่ครั้งนี้
จะส่งผลให้นำตัวผู้กระทำความผิด
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมได้
ซึ่งการตัดสินเองค่ะก็เชิญคณะกรรมการ
ที่เป็นนักสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยต่าง
มาร่วมกันลงความเห็นเพื่อความโปร่งใส
มติก็ออกมาเป็นเอกฉันค่ะ
นะครับ มีผู้กระทำผิด ถูกดำเนินคดี นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นรูปธรรมว่าข่าวได้เกาะติดสืบสวน แล้วก็ เปิดเผยตีแผ่ความจริงจนผู้ที่กระทำผิด ติดคุกจริงๆหนึ่ง สองข่าวที่มีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็คงไม่ได้ข้อมูลมาได้ง่ายต้องเสี่ยงภัย
กรรมการท่านก็เห็นว่าหนึ่งเป็นรูปธรรม
ข่าวก็มีความยากลำบากเสี่ยงภัย
ข่าวนี้ค่อนข้างยาวพอสมควร
หมายความว่าทุ่มเทเกาะติด

ปีนี้ไทยรัฐทีวีก็ยังคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับสอง

รางวัลชมเชยจากข่าวเด็กชายขอบ
ประเภทข่าวเชิงช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะคะ
ส่วนสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
อย่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
คว้ารางวัลภาพถ่ายยอดเยี่ยม
แล้วก็รางวัลนักข่าวจิตอาสามาครองได้นะคะ
ทั้งหมดก็คือ เก้า รางวัลจาก หก ประเภทนั่นเองนะคะ
ประเภทก็เป็นข่าวเชิงสืบสวนสอบสวน

ข่าวเชิงรางวัลนักข่าวจิตอาสา

ข่าวจิตอาสาก็อยู่ที่สุพรรณบุรี

กับทุกช่องเลยกับทุกสื่อเลย
ที่ร่วมกันทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ